สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติองค์การมหาชน
มีการจัดตั้งจุดเพื่อให้เด็กรวมทั้งประชาชนทั่วไปนะคะ
ได้รับชมสุริยุปราคาอย่างถูกต้องและปลอดภัยนะคะ
จุดนั้นก็คือหาดสมิลาจังหวัดสงขลาค่ะ
สำหรับท้องฟ้าในวันนี้ค่อนข้างโปร่งนะคะ
ใช่ค่ะเหมาะแก่การชมปรากฏการณ์สุริยุปราคา

ติดตามบรรยากาศนะคะได้จากคุณดิตรดาวิชัยดิต
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากจังหวัดสงขลาค่ะ

จากการสำรวจเบื้องต้นในตอนนี้นะคะ
เรียกว่าท้องฟ้านั้นค่อนข้างที่จะโปร่งค่ะ
แต่ว่าคาดว่าท้องฟ้าจะเปิดให้ชม
ปรากฏการณ์สุริยุปราคาที่หาดสมิลาแห่งนี้อย่างแน่นอนค่ะ
ทางด้านของสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ
ก็ได้เดินทางมาตั้งกล้อง

ที่จะมารอชมปรากฏการณ์สุริยคราส
บางส่วนที่หาดสมิลาแห่งนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่จากสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติองค์การมหาชนหรือสดร.
ได้ตั้งกล้องดูดาวเกือบยี่สิบตัวตลอดแนวนางลานนางเงือกนะคะ
ตั้งแต่เช้ามืดเพื่อที่จะรองรับประชาชนให้เข้ามาชมดาวเสา
ที่วันนี้จะเห็นวงแหวนอย่างชัดเจนด้วยค่ะ
ในช่วงเช้ามืดแบบนี้นะคะ
การจัดตั้งกล้องส่องดูดาวเพื่อที่จะชมปรากฏการณ์สุริยุปราคา

เพื่อความแม่นยามก็ควรจะวัดจากดาวเหนือค่ะ
และวันนี้เองอากาศก็ค่อนข้างจะเป็นใจท้องฟ้าโปร่ง
แม้จะมีเมฆเล็กน้อยค่ะแต่ว่ามีลมพัดผ่านนะคะ
จึงไม่เป็นอุปสรรคในการชมสุริยุปราคาอย่างแน่นอน
และในวันนี้ค่ะทางด้านของเยาวชนจากสามจังหวัดชายแดนภาคใต้นะคะ
ที่มีการเข้าค่ายดาราศาสตร์และอวกาศตั้งแต่เมื่อวานที่ผ่านมา
ก็ได้เรียนรู้การใช้กล้องโทรทัศน์และการชมปรากฏการณ์สุริยุปราคา

พร้อมที่จะเข้ามาชมปรากฏการณ์จริงซึ่งถือเป็นโอกาสที่หาได้ยากค่ะ
และพื้นที่หาดสมิลาแห่งนี้ก็จะเห็นเงาคร่าถึง
ซึ่งบทบังมากอยู่ในลำดับต้นของกลุ่มประเทศอาเซียนด้วย
นอกจากนี้นะคะทางสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติค่ะ
จะมีการถ่ายทอดสดปรากฏการณ์สุริยุปราคาเต็มดวงจากประเทศอินโดนีเซีย

ใครที่จะเดินทางมารับชมสุริยุปราคาอย่างปลอดภัยค่ะ
ก็สามารถที่จะเดินทางมาได้นะคะมาลงทะเบียนค่ะ
ซึ่งถ้าคุณผู้ชมลงทะเบียนนะคะก็จะได้รับแว่นนี้ค่ะ
เป็นแว่นโซล่าวิเวอร์นะคะเพื่อที่จะชมพระอาทิตย์ได้อย่างปลอดภัยค่ะ
สามารถเดินทางมาได้นะคะก่อนเวลาหกนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาที
ซึ่งในช่วงนั้นเนี่ยหกนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีจะมีเงาของดวงจันทร์นั้นพาดผ่าน
อาทิตย์แล้วเรียกได้ว่าสุริยคราสนั้นเริ่มขึ้นแล้วค่ะ
ก็สามารถที่จะเดินทางมารับชมได้
แต่ถ้าคุณผู้ชมท่านใดค่ะไม่ว่างติดธุระนะคะ
ก็สามารถติดตามผ่านทางไทยรัฐทีวีได้
ซึ่งเราจะเกาะติดนะคะสำหรับปรากฏการณ์ในครั้งนี้
ให้คุณผู้ชมได้ติดตามรับชมอย่างแน่นอนค่ะ

รายงานสดจากหาดสมิลาจังหวัดสงขลาค่ะ

ขอบคุณคุณดิตรดานะคะเป็นอีกหนึ่งจุดสำคัญ
สำหรับการดูสุริยุปราคาของไทยนะคะ
เริ่ม หกนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาที

เพราะว่าวันนี้คุณคุปตนันจะไปรายงานสภาพอากาศ

วันนี้สภาพอากาศที่ไหนดีไม่ดีในการมองเห็นสุริยุปราคา
หาดสมิลาสงขลาคุณดิรดาบอกว่าท้องฟ้าโปร่ง
ท้องฟ้าโปร่งแต่ที่อื่นจะเป็นอย่างไรนะฮะ
ติดตามจากคุณคุปตนันพิสิทธิ์มหารรายงานสดนะครับ
มาจากที่สวนเบนจกิติครับเชิญคุณคุปตนันครับ

รวมไปถึงคุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านด้วย
นี่คือภารกิจเกาะติดปรากฏการณ์สุริยุปราคานะครับ
ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ที่น่าสนใจเลยทีเดียว
โดยเช้าวันนี้ครับคนไทยทั้งประเทศจะได้ชมปรากฏการณ์สุริยุปราคา
บางส่วนพร้อมกันนะครับ
โดยจุดที่ผมยืนอยู่ในขณะนี้ก็คือสวนเบนจกิติใจกลางกรุงเทพมหานคร
ถือว่าเป็นหนึ่งจุดใหญ่ที่ทางสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติ
ให้เป็นสถานที่ที่ให้ประชาชนนักเรียนนิสิตนักศึกษา
ได้เดินทางมาชมปรากฏการณ์ที่น่าตื่นตาตื่นใจในครั้งนี้นะครับ
สำหรับสภาพอากาศในวันนี้จะเป็นอย่างไร
ช่วงเวลาในการเห็นนั้นในพื้นที่กรุงเทพมหานคร
สามารถที่จะเห็นปรากฏการณ์ดังกล่าวนั้นมากน้อยแค่ไหน
เดี๋ยววันนี้ครับเดี๋ยวเราไปตรวจสอบระบบพยากรณากาศ
คุณผู้ชมครับก่อนอื่นต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้นะครับ
สำหรับช่วงเวลาการเคลื่อนตัวของดวงจันทร์
จะเข้ามาบดบังดวงอาทิตย์ทั่วประเทศไทย
จะเริ่มตั้งแต่เวลาประมาณหกนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาที
ต่อเนื่องไปจนถึงเวลาประมาณแปดนาฬิกาสามสิบเอ็ดนาที
สำหรับพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล

โดยจะเริ่มบดบังตั้งแต่เวลาประมาณหกนาฬิกาสามสิบแปดนาที
แล้วก็บังมากที่สุดเวลาประมาณเจ็ดนาฬิกาสามสิบสามนาที
สำหรับตอนนี้ใครที่จะเตรียมตัวเพื่อที่จะออกมาชมปรากฏการณ์ดังกล่าวนี้

ภาพแรกที่คุณผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้
นี่คือภาพถ่ายดาวเทียมนะครับที่แสดงกลุ่มก้อนเมฆที่ปกกลุ่มอยู่เหนือท้องฟ้าเมืองไทย
สังเกตว่าตอนนี้เองมีหนึ่งพื้นที่ที่ถูกกลุ่มก้อนเมฆปกกลุ่ม
ก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับ
สำหรับอุณหภูมิในช่วงเช้าวันนี้จากการตรวจสอบก็พบว่า
ตอนนี้บริเวณทางตอนกลางของประเทศนั้นยังคงได้รับอิทธิพลจากกระแสลมตะวันออกเฉียงใต้นะครับ
อบความชื้นเข้ามาปกกลุ่มบริเวณตอนกลางของประเทศอย่างต่อเนื่อง
ทำให้เช้าวันนี้จะสังเกตว่าในบริเวณพื้นที่ภาคกลางภาคตะวันออก
รวมไปถึงในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนั้นถูกปกกลุ่มไปด้วยพื้นที่สีเหลือง
ก็คืออากาศค่อนข้างที่จะร้อนอบอ้าวเลยทีเดียวนะครับ
อุณหภูมิสูงสุดวันนี้อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบแปด องศาเซลเซียสในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างนะครับ
ขณะที่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือจะสังเกตว่ายังคงเป็นพื้นที่สีเขียวนะครับ
อากาศเย็นสบายต่ำสุดอยู่ที่ประมาณสิบเจ็ดองศาเซลเซียต
คำนวณต่อไปช่วงเวลาประมาณเจ็ดนาฬิกาครับอุณหภูมิสูงขึ้นเล็กน้อย
โดยพบว่าในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานตอนล่างนั้นอุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณสามสิบเอ็ดองศาเซลเซียสนะครับ
ในขณะที่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือนั้นก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสอง องศาเซลเซียต
คำนวณไปจนถึงแปดโมงครับพบว่าอุณหภูมินั้นสูงขึ้นประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียส
ในขณะที่บริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับในเช้าวันนี้ฝั่งอ่าวไทยอากาศค่อนข้างที่จะร้อนอบอ้าวนะครับ
ส่วนฝั่งอันดามันค่อนข้างที่จะเย็นสบายสูงสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบหก องศาเซลเซียส
ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียสช่วงเวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาครับ
อุณหภูมินั้นค่อนข้างทรงๆนะครับทั้งสองฝั่งอากาศจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ ไปจนถึง ยี่สิบห้า องศาเซลเซียส
โมงก็จะสูงกว่านี้เล็กน้อยนะครับประมาณ หนึ่งถึงสอง องศาเซลเซียต
หนึ่งสถานการณ์ที่อาจจะต้องตรวจสอบกันสักหน่อยก็คือเรื่องของสถานการณ์ฝนนะครับ
เพราะว่าจากการคำนวณจากระบบพยากรณากาศไทยรัฐทีวีพบว่าในวันนี้เองมีหนึ่งพื้นที่ที่มีโอกาสเกิดฝนนะครับ
ก็คือในบริเวณพื้นที่ภาคตะวันออกนะครับโดยช่วงเวลาที่มีโอกาสเกิดฝนนั้นอยู่ที่เวลาประมาณเที่ยงวันวันนี้
ดังนั้นใครที่จะออกไปทำกิจกรรมกลางแจ้งคงต้องดูฟ้าดูฝนด้วยนะครับ
กลับมาที่สวนเบนจกิตินะครับกรุงเทพมหานครช่วงเช้าวันนี้นั้น
ตอนนี้เนี่ยนะครับทางเจ้าหน้าที่จากสถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติก็ได้เดินทางมาติดตั้งอุปกรณ์ต่างๆนะครับ
เพื่อที่จะรอต้อนรับประชาชนนิสิตนักศึกษาที่จะเดินทางมาร่วมชมปรากฏการณ์ในครั้งนี้
รวมไปถึงตอนนี้เองก็มีสื่อมวลชนจากหลายสำนักเลยทีเดียวนะครับ
เดินทางมาเพื่อเฝ้าชมปรากฏการณ์นี้ด้วยเช่นเดียวกัน
สำหรับใครที่จะเดินทางมาเพื่อที่จะชมปรากฏการณ์ในครั้งนี้
ที่บริเวณสวนเบนจักิติกรุงเทพมหานครขอแนะนำเดินทางด้วยรถขนส่งสาธารณะนะครับ
หลีกเลี่ยงการจราจรที่ติดขัดในช่วงเวลาประมาณหกนาฬิกาไปจนถึง
นาฬิกาถ้าไม่อย่างนั้นก็สามารถที่จะเดินทางด้วยรถไฟใต้ดินนะครับ
โดยมาลงที่สถานีศูนย์ศิริกิจนะครับ
ที่ทางสถาบันวิจัยดาราศาสตร์นั้นได้มีการจัดกิจกรรมชมสุริยุปราคาในช่วงเช้าวันนี้นะครับ
และช่วงเช้าข่าวชัดโซเชียลครับเราจะกลับมาที่นี่อีกครั้ง

ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ดวงจันทร์จะเริ่มเข้าบทบังดวงอาทิตย์ที่นี่ครับ
สวนเบญจกิติกรุงเทพมหานครครับ